ร้อนแบบนี้เนี่ยเราก็อยากอยู่ที่เย็นๆสบาย
เปิดพัดลมเปิดแอร์กันเต็มที่
แล้วเวลาบินค่าไฟมาจากร้อนหนาวเลย

ใครเป็นบ้างถามคุณผู้ชมไลน์มาบอกกันหน้าจอได้นะคะ
บินค่าไฟช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมามันขึ้นสูงหรือเปล่า
อย่างบ้านที่ฉันเนี่ยคือมันโดดขึ้นมาห้าร้อยเหมือนกันนะ
ใช่ทั้งที่เราก็เข้าใจว่าเราเปิดแอร์เท่าเดิม

เพราะว่านายวิบูลกฤษศิระไทยเริกศิรชัย
ผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือว่ากฟผเนี่ยนะคะ
ก็เปิดเผยบอกว่าบินค่าไฟฟ้าที่มีการเรียกเก็บจากประชาชน
ช่วงเดือนสองเดือนนี้มันจะสูงขึ้นอย่างแน่นอน
เพราะว่าสถานการณ์การใช้ไฟฟ้าของประเทศเนี่ย
มีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นตามสภาพอากาศที่ยังคงร้อนอยู่
โดยการคาดการณ์ความต้องการการใช้ไฟฟ้าสูงสุด
หรือว่าช่วงไฟพีคจะเพิ่มสูงขึ้นอีก ห้าร้อย เมกะวัตต์
จากที่ล่าสุดเนี่ยพีคขึ้นวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
เมกะวัตต์เป็น สามหมื่นหกร้อยยี่สิบ เมกะวัตต์
ซึ่งสังเกตไฟฟ้าพีคในช่วงกลางคืนไม่ใช่กลางวันนะคะ
เพราะว่าตอนกลางวันมันจะมีการใช้ไฟฟ้าจากแผงโซลาเซลล์เพิ่มมากขึ้น
แต่ตอนกลางคืนก็ปรากฏว่ามันมีการเปิดเครื่องปรับอากาศเพิ่มมากขึ้น
ตรงนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้บินค่าไฟเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไทยก็มีกำลังผลิตไฟฟ้ารวมทั้งประเทศ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบหก เมกะวัตต์

ทางกฟผเขาก็เตรียมแผนที่จะลงทุนเอาไว้เนี่ยนะคะห้าหมื่นล้านบาท
เพื่อที่จะพัฒนาปรับปรุงโรงไฟฟ้าความมั่นคงของระบบไฟฟ้าอย่างพอเพียงนั่นเองนะคะ

แล้วมันก็ไม่ได้ตัดบางเครื่องมันไม่มีการตัดเพราะว่ายังทำอุณหภูมิโดยรอบมันไม่ถึง
ดังนั้นตรงนี้แหละมันอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ค่าไฟของเราเพิ่มมากขึ้น
เขาก็บอกมาด้วยนะวิธีการเนี่ยเราก็ต้องดูคือหมั่นตรวจสอบหมั่นล้างแอร์
อีกหนึ่งวิธีการที่จะช่วยได้คือเราอาจจะไม่ต้องเปิดแอร์ที่แบบ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศา
อาจจะเปิดให้มันอุณหภูมิสูงขึ้นมาหน่อย ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด องศา
แล้วก็เปิดพัดลมช่วยด้วยมันก็ช่วยให้เราเย็นได้เหมือนกันแล้วก็ประหยัดค่าไฟด้วย
ลมเนี่ยช่วยได้ดีมากคือแอร์จะทำงานหนักตอนช่วงแรกที่คุณอาริยาบอกก็คือว่า
ถ้าอุณหภูมิห้องอะค่ะมันยังสูงมากอยู่เนี่ยมันจะต้องพยายามทำงานให้เร็วที่สุดเพื่อลดอุณหภูมิและห้องลง
และช่วงการทำงานให้ให้หนักที่สุดเนี่ยตรงนั้นแหละมันคือช่วงกินไฟเลย
เพราะฉะนั้นก็ตรวจสอบกันดูดีๆนะคะช่วยกันลดค่าไฟได้นะคะคุณผู้ชม